เอออยู่กับตำรวจไม่ โอเคค่ะ โอเค ได้ได้ นั่งลงนั่งยอง
ค่ะ อยู่กับตำรวจ เฮ้ยตำรวจเป็นพยาน เออใครมาเตะอะเองก็ ได้ครับ ไม่มีใครทำนี่

ดูเลยไม่ใช่ ดูดูดูดู ไหนแล้วสติ๊กเกอร์เห็น ขอดูรถเฉย สติ๊กเกอร์ก็เห็น

ใจเย็น นี่นะ

เอาเลขเครื่องให้ตำรวจดูเฉยๆถ้าไม่ใช่พื้นที่

ถอยถอยถอยถอยถอยถอยเดี๋ยวก่อน ถอยมาก่อนถอยมาก่อน เขาปรับ
เอาดูดูเลขเลขเครื่องนี้เลขเครื่อง ยาก